ทุกผู้ชมครับมีพรานป่านะฮะที่เป็นเจ้านายกับลูกน้อง
เขาก็ชวนกันไปล่าสัตว์ป่าในพื้นที่ที่จังหวัดแพร่นะครับ
ทีนี้เจ้านายเนี่ยเขาก็ถือปืนอยู่ค่ะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะ
คิดว่าเป็นสัตว์ซัดไปเลยปึ้งนัดหนึ่ง
ปรากฏว่าโดนลูกน้องตัวเองฮะอ้าว
เสียชีวิตครับท่านผู้ชมครับ เป็นพื้นที่ท้ายป่าสวนป่าห้วยไร่
หมู่เก้าตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยที่จังหวัดแพร่นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายมานพธรรมริยา
อายุสี่สิบสองปีนะครับถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัดนะฮะ
กระสุนปืนเข้าไปตรงนั้นเสียชีวิตคาที่เลย
ส่วนคนยิงคือนายกิติพงศิริวาสอายุห้าสิบปี
นายกิติพงศ์บอกว่าเมื่อคืนนี้ชวนนายมานพที่เป็นลูกน้อง
เข้าป่าห้วยนรงไปล่าสัตว์ไปกันสองคน
นายมานพใช้ปืนแก๊ปยาว ส่วนตัวนายกิติพงศ์ใช้ลูกซองยาวนะครับ
นายมานพบอกว่าให้นายกิติพงศ์เนี่ยรออยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวนายมานพจะขึ้นไปบนเขาไปหาดูสัตว์
นะฮะอันนี้นายกิติพงศ์เขาบอกนะแต่นายมานพเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ทีนี้นายกิติพงศ์บอกว่าเห็นนายมานพหายไปนาน
บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นเขาไปดูสัตว์ก็เลยเดินตามขึ้นไป
ตอนนั้นก็มืดมากนะฮะเมื่อคืนนี้ไฟที่ส่องก็ส่องได้ไม่ไกล
แต่ว่านายกิติพงศ์บอกว่าเห็นเงาลางตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหน้า
ก็เลยคิดว่าสงสัยจะเป็นสัตว์ป่า ยิงใส่ไปหนึ่งนัด
นายกิติพงศ์ใช้ปืนลูกซองยาวนะครับพอยิงเสร็จปุ๊บเดินเข้าไปดู
ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นนายมานพลูกน้องของตัวเองนั่นแหละ
ตอนนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกก็แบกร่างนายมานพลงมาข้างล่าง
แล้วก็วางศพไว้ที่สวนร้างรอจนเช้าก็ไปแจ้งตำรวจ
แจ้งญาติญาติให้มาดูกันไม่ได้หลบหนีไปไหน
นายกิติพงศ์ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนนะครับ
เพราะว่าเป็นปืนไม่ได้ขออนุญาต
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะฮะ
เพราะว่านายกิติพงศ์ก็สารภาพแล้วก็มอบตัว
ก็ปล่อยให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป